คุณผู้ชมคะต่อเนื่องเลยสำหรับคำขวัญวันเด็กนะคะ
ย้อนกลับไปดูกันหน่อยตั้งแต่หกสิบเอ็ดปีที่แล้ว
คำขวัญวันเด็กตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงปัจจุบันนะคะ
ผู้นำประเทศนายกรัฐมนตรีได้ ให้ค่านิยมเด็กผ่านคำขวัญอย่างไรกันบ้าง

บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและส่วนรวม
เป็นคำขวัญที่จอมพลปพิบูลสงครามนายกรัฐมนตรี
มอบให้กับเด็กไทยเป็นครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
เพื่อให้เป็นไปตามปฏิญญาว่าด้วยสิทธิของเด็ก

ต้องจัดให้มีกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติปีละหนึ่งครั้ง
หกสิบเอ็ด ปีผ่านพ้นมา
เด็กไทยได้รับคำขวัญจากนายกรัฐมนตรีมาแล้ว ห้าสิบสาม คำขวัญ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีหลายคนเลือกใช้คำขวัญเดียวกันมากกว่าหนึ่งปี
เช่นในสมัยของพลเอกเปรมติณสูลานนท์
มอบคำขวัญ นิยมไทยมีวินัยใช้ประหยัดใจซื่อสัตย์ถือคุณธรรม
ถึงสามปีติดต่อกัน เช่นเดียวกับสมัยพลเอกชาติชายชุนหวัน
และสมัยของนายชวนหลีกภัยก็ใช้คำขวัญเดียวกันซ้อนถึงสองปี
จากการรวบรวมทั้ง ห้าสิบสาม คำขวัญพบว่าส่วนใหญ่พยายามนำคุณลักษณะที่เด็กไทยพึงมี
มาใส่ไว้เพื่อกระตุ้นเตือนเยาวชนของชาติอยู่บ่อยครั้ง
โดยคำในหมวดหมู่ของฉลาดขยันหมั่นเพียรเรียนรู้
เป็นกลุ่มคำที่บรรดานายกรัฐมนตรีใส่ไว้ในคำขวัญมากที่สุด
รองลงมาคือหมวดคุณธรรมความดีเท่ากับคำว่ามีวินัย
ตามมาด้วยเรื่องของความรักชาติทำเพื่อชาติหรือชาติรุ่งเรือง
และคำว่าประหยัดอดออมรวมถึงคำว่าสามัคคี
ที่สำคัญสถานการณ์ของประเทศในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน
ยังมีส่วนทำให้คำขวัญวันเด็กแตกต่างกันไปด้วย
เช่นคำขวัญในช่วงเวลาที่บ้านเมืองเกิดเหตุประท้วง

คำขวัญวันเด็กจะถูกบรรจุคำว่าสามัคคีลงไป
หรือในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ปีที่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินครั้งใหญ่
คำว่าประหยัดก็ถูกกำหนดไว้ในคำขวัญเช่นเดียวกัน
และนี่คือคุณลักษณะของเด็กไทยที่ทุกคนฝากความหวังไว้ในอนาคต
แม้ว่าผู้ใหญ่อาจปฏิบัติตามได้ไม่หมดก็ตาม
สลินยานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน